ข่าวในวงการบันเทิงนะคะไปทางฝั่งของพี่คุณแม่นกน้อยอุไรพร
อย่างที่ทราบกันก็มีข่าวกันฟ้องร้อง
หลายคนตกอกตกใจคนอีสานบ้านเฮ่าเนี่ย
โอ้ยแตกตื่นแบบโอ้แม่นกน้อยโกงเหรอ
โอ้โหมีการให้กำลังใจมากมายค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะสำหรับใครหลายคนที่ยังไม่รู้จักแม่นกน้อยดีเราเปิดวาร์ปค่ะ จะพาไปดูประวัติของคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะคะคนอีสานบ้านเฮา
ไรศรีหาวงศ์นะคะ เกิดวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อย ที่จังหวัดศรีสะเกษตอนนี้อายุ หกสิบ ปีแล้วคุณแม่เนี่ยค่ะ เริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการประกวดร้องเพลงที่สถานีวิทยุค่ะ

จากนั้นก็ได้มาสมัครเป็นหางเครื่องนะคะ
วงเพชรพินทองของนพดลดวงพร

เพราะว่าแม่สวยด้วยเสียงดีด้วยนะคะ
ต่อมาได้ย้ายมาสังกัดนะคะบ้านพักทำใจของนะคะ
อ่าวทิศหลอดนะคะหรือไมกิจนะคะชิมหลวง

แล้วก็ตกลงใช้ชีวิตเป็นสามีภรรยาร่วมกันค่ะ
หลังจากนั้นก็ตั้งวงดนตรีเป็นของตนเองค่ะ

แต่ไม่รับความนิยมและขาดทุนนะตอนแรก
เนื่องจากไม่มีการแสดงต่อต่อเนื่อง

แล้วก็ตั้งชื่อวงใหม่ว่าเสียงอีสานค่ะ

ก็ถือว่าเป็นศิลปินหลายต่อหลายคน
แม่นกน้อยคอยปั้นให้มีอนาคตสดใสในวงการนะ
ไม่ว่าจะเป็นลูกแพร่ไหมไทยอุไรพร

คือรวมตั้งแต่แม่ตั้งวงเสียงอีสานมา

แล้วก็มีการแสดงแสงสีเสียงตระกาลตา
คุณแดนเซอร์เขาขึ้นเวทีทีนึงเป็นร้อยชีวิตนะ
จนได้ชื่อว่าเป็นสุดยอดหมอลำก้าวล้ำตลอดการค่ะ
ปัจจุบันก็คุณแม่นกน้อยก็ได้รับการยกย่อว่าเป็นราชินีหมอลำนั่นเอง
ใช่นะคะส่วนเรื่องข่าวนะคะอย่างที่นำเสนอไปค่ะ
วันเสาร์นี้นะคะก็ทางวงและคุณแม่นกน้อยจะปรากฏตัวออกมานะคะ
แล้วก็มาเปิดใจนะคะเรื่องที่ไปเบี้ยวเงินเรื่องที่ไปวางโฉนดนะคะกับคู่กรณีค่ะ
ก็ที่บ้านที่จังหวัดอุดรธานีเลยนะคะ
ไงก็แฟนคลับก็บ่ต้องตกใจด้วยค่ะรอฟังความจริงจากแม่เด้ออย่าแบบ
ย่านแม่สิโดนจับบอที่ได้ฟังเพลงบอก็อย่าไปอย่าไปกลัวนะคะ
ก็รอดูวันเสาร์นี้ละกันเป็นกำลังใจให้เนาะ รู้สึกว่าเอ๊ะ

เย็นรอเขาแถลงข่าวอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ